สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณรสลินครับ ค่ะ

เจอหน้าใครช่วงนี้ก็ตั้งคำถามเข้าใส่กันว่า
สถานการณ์บ้านเมืองมันจะไปยังไง

รัฐบาลยังจะอยู่ได้ไหม
แล้วถ้ารัฐบาลอยู่ได้ม็อบจะจบยังไง

ไม่มีใครตอบได้หรอกครับสถานการณ์อย่างนี้
แต่ว่า เราพอจะวิเคราะห์เป็นช็อตกันไปได้
เพื่อจะได้เห็นพัฒนาการว่าของแต่ละด้านเป็นยังไง
พัฒนาการของการชุมนุม
เมื่อวานนี้ ที่แยกราชประสงค์

นักเรียน นักศึกษา เป็นส่วนใหญ่
นักเรียนมต้นยังมีเลยครับ
ที่ไปชุมนุมกันอยู่เมื่อวาน ทั้ง
ทั้งที่มีคำสั่งห้ามเด็ดขาดว่า
อยู่ในช่วงประกาศพรกรฉุกเฉิน

ตำรวจก็ประกาศว่าหกโมงเย็น

คนก็ทยอยมามากขึ้น
ได้นะครับว่ามันจะไปถึงไหนยังไง อันที่สองก็คือว่า
ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ ก็ต้องให้
ให้ความชมเชยให้กำลังใจครับ เขาปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง
เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมได้คุยกันหลายคนก็บอกสิ่งที่บอกกับตำรวจก็คือว่า
ให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งหลีกเลี่ยงการยั่วยุ
หลีกเลี่ยงการปะทะหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น
เพราะเขาได้บทเรียนกันมาเยอะแล้วตำรวจ ทุกครั้งที่มีเหตุนองเลือดก็เพราะมันเรื่องน้ำพึ่งหยดเดียว
ระหว่างตำรวจกับผู้ชุมนุมนี่แหละ ฉะนั้นคราวนี้ ตำรวจก็ระมัดระวังมากขึ้น
ประการที่สองคนที่มาชุมนุม มันไม่เหมือนคราวที่แล้วครับ
คราวก่อนก่อนโน้นเสื้อเหลืองมั่งเสื้อแดงมั่งเสื้อหลากสีมั่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่จัดตั้งกันมา
แต่นี่ตำรวจก็เห็นนะครับ ว่าคนที่มาชุมนุมเนี่ย เป็นนักเรียนนักศึกษา ตำรวจคงคิดว่านี่มันลูกหลานเรานะ
นึกถึงหลานเราที่บ้านก็อายุเท่าๆกัน ลูกเราก็อายุเท่าๆนี้นี่ลูกหลานเรา
ฉะนั้นการที่จะปฏิบัติอะไรให้มันเกินเหตุ ตำรวจก็ไม่ทำ สถานการณ์ก็ผ่านไปด้วยความเรียบร้อย
คราวนี้ก็มาจับตาดูอีกว่าวันนี้สิบเจ็ดนาฬิกา เขานัดหมายชุมนุมกันอีก
ที่จะต้องจับตาดูว่า คนจะเติมเข้ามามากกว่าเมื่อวานไหม
เพราะจำนวนคนมันเป็นสัญลักษณ์อะไรหลายอย่าง เวลามีการชุมนุมประท้วง
จำนวนคนจะเป็นสัญลักษณ์ แล้วก็จะเป็นคำตอบ และจะมีความหมาย

สื่อมวลชนเขาห้ามแล้วว่า อย่าไป บอกจำนวนว่าเท่าไหร่
ถ้าเป็นทีวีก็ฉายภาพไปเห็นเอาเอง
เพราะไม่ฉะนั้นแล้วมันจะเกิดกรณีขัดแย้งกัน
ฝั่งฝั่งหนึ่งจะบอกว่าไม่กี่พันฝั่งหนึ่งบอกว่าหลายหมื่น
เหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นตัวเลขผู้ชุมนุมจะเป็นเท่าไหร่
แต่นี้โทรทัศน์ก็ใช้วิธีการ เอากล้องฉายให้เห็น
แล้วก็จะรู้ว่าคนมากแค่ไหน
อย่าลืมนะครับว่าการชุมนุมคราวนี้ นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมมาก
โดยเฉพาะถ้าชุมนุมที่ราชประสงค์สะดวกเลยครับ
นักเรียนที่อยู่แถวนั้นเขาก็มารถไฟฟ้ากันสะดวก
แล้วเป็นการชุมนุมที่ ผมคิดว่าผู้ชุมนุมอยู่ในอาการเรียบร้อยที่สุด
ที่เห็นภาพเมื่อวานนั่งพับเพียบกันเรียบร้อย

ตำรวจที่ตรึงกำลังอยู่ก็อยู่ในภาวะของความเรียบร้อย
ฉะนั้น มันจะเดินเนินการไปตามพรกฉุกเฉิน และจะทำยังไง
ตำรวจจะดำเนินการทำพรกรฉุกเฉินยังไงครับ
ถ้าอยู่ในอาการแบบนี้ แล้วก็มีนักเรียนคนมามากขนาดนี้
สิ่งหนึ่งที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ต้องไม่ลืมและเขาคิดกันอยู่แล้วล่ะ
ว่า ในกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นเนี่ยทุกคนมีกล้องหมด
ตำรวจก็มีกล้อง ใครต่อใครก็มีกล้อง
กล้องพร้อมที่จะถ่ายรูปพร้อมที่จะไลฟ์สดได้
กล้องโทรศัพท์มือถือในภาวะอย่างนี้ นี่คือสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะครับ
อย่าลืมว่าเวลาเขาถ่ายรูปเขาเป็นคลิปเขาส่งไป เขาไลฟ์ออกไป
ไปอยู่ในเฟซบุ๊ก สถานีโทรทัศน์ทั้งหลาย
ถ้าเห็นว่านี่คือภาพที่อยากให้คนดูเขาก็เอาภาพเหล่านี้ผ่านจอ
ในยามที่เป็นภาวะวิกฤตแบบนี้ อันนี้ก็ต้องคอยระมัดระวัง
ถัดมาการชุมนุมคราวนี้ ตกอยู่ภายใต้สายตาของคนทั้งโลก
เพราะอะไรครับ สองวันมาแล้วนะครับ
ที่มีสำนักข่าวสำคัญสำคัญของโลก
ครอบคลุมคนดูไปทั่วภูมิภาคทั่วโลก
เขามาอยู่ในบ้านเรา

เขามาก่อติดการชุมนุม

การชุมนุมเป็นไปอย่างสันติ
เป็นการชุมนุมเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
หลังจากสืบทอดอำนาจมายาวนาน
เขารายงานตัวเลขผู้ชุมนุมว่า
มีผู้เข้าร่วมชุมนุมมากที่สุด
ในรอบหลายปีที่มีการเรียกร้อง
เขารายงานว่าสัปดาห์นี้อาจจะเป็นห่วงเวลาที่จะเป็นจุดเปลี่ยน
เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกลุ่มผู้ชุมนุม
ที่ออกมาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกและยุบสภา
เขาไม่บอกว่าจุดเปลี่ยนคืออะไร

โทรทัศน์ในญี่ปุ่นก็รายงานสด
ฉะนั้นโลกทุกวันนี้กล้องมันล้อมไปหมด
อยู่ตรงไหนกล้องก็ล้อมไปหมด
แล้วใครจะทำอะไรก็ต้องคอยระวัง

ล่าสุดเนี่ยสหพันธ์ระหว่างประเทศ
เพื่อสิทธิมนุษยชน
ที่เขาเห็นด้วยกับการใช้อำนาจ
ที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจพรกร.

แล้วก็มีตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้
โดยไม่โดยไม่ต้องตั้งข้อหานายนานถึงสามสิบวัน
นี่ที่เขารายงานเขารายงาน
ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจตามพรกรดังกล่าว
เพราะตำรวจสามารถจับกุมผู้คนโดยไม่ต้องตั้งข้อหาได้นานถึงสามสิบวัน นี่
นี่คือสมาพันธ์ระหว่างประเทศ
เพื่อสิทธิมนุษยชนที่เขารายงาน
ส่วนท่าทีขององค์กรต่างในบ้านเรา
บ้านเราก็ เมื่อวานนี้ก็ด่าหน้าออกมาเยอะ

ซัดบิ๊กตู่รัฐประหารเงียบ
ฝ่ายค้านจี้ให้ยกเลิกฉุกเฉิน

ปล่อยตัวนักศึกษา
ท่าทีจากสถาบันการศึกษาหลักของประเทศ
ทั้งจุฬาทั้งธรรมศาสตร์ทั้งมหิดล
ทั้งมชทั้งขอนแก่น

ให้คืนอิสรภาพครับ

เขาออกแถลงการเมื่อวาน

แต่ว่า เอามาฉายภาพให้ดูว่า

สุดท้ายที่ทุกฝ่ายจะต้องคำนึงคือ

ผมต้องวนมาเรื่องนี้ทุกครั้ง

ล่าสุดเอาหัวข่าวมาให้ดูกันแล้วกัน ภาวะการเมืองป่วน
หุ้นติดลบ ยี่สิบเอ็ด จุด ยืดเยื้อธุรกิจเจ๊ง
นี่คือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นฉะนั้น เรายังตอบไม่ได้ว่า
มันจะจบยังไงแต่เราพอประเมินได้ว่า
ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้มันจะกระทบอะไรบ้าง
ต่อเรื่องราวต่อการพัฒนาต่อการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจ
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ บุ๊คครับ คุณรสลิน ครับครับ ขอบคุณ อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ